มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเกิดขึ้นที่ร้อยเอ็ดค่ะคุณผู้ชม
ลักษณะเดียวกันเลยแข่งเรือพายสี่สิบฝีพาย

นี่คุณผู้ชมเห็นไหมภาพมุมสูงแบบนี้
ตอนที่เรือสี่สิบฝีพายล่มลงไปนาทีที่เกิดเหตุเลยค่ะ

เรือยาวไม่เห็นเรือแล้วนะเพราะเรือล่มไปแล้วเนี่ยฮะ
ที่นั่นนะคะที่ล่มอยู่ตรงนั้นเลยนะนะเห็นไหม
ตรงหัวเรือโผล่มาหางเรือโผล่มาแบบนี้ค่ะ
ซึ่งการแข่งขันนี้เขาจัดขึ้นที่อ่างเก็บน้ำหนองผือ

ก็เกิดขึ้นช่วงเกือบเที่ยงเมื่อวานอันนี้ดูภาพสิ
มุมจัดงานเห็นไหมตอนจะเริ่มแข่งอะ
งานเขาก็จัดแบบยิ่งใหญ่อะนะคะทีนี้ตอนที่เกิดเหตุแล้วเนี่ย
กู้ภัยทางน้ำกู้ภัยเมตตาธรรมเขาเตรียมพร้อมรับสถานการณ์เอาไว้แล้วค่ะ
ก็เอาเจสสกีเอาเรือท้องแบนไปช่วยเหลือ
แล้วก็ลำเลียงฝีพายที่ลอยคออยู่ในอ่างเก็บน้ำขึ้นมาบนเรือ
ปรากฏมีฝีพายผู้ชายคนหนึ่งอายุประมาณสักสามสิบสี่สิบปีนี่แหละ
จมน้ำเขาว่ายน้ำไม่เป็นค่ะดอมค่ะคุณผู้ชม
แล้วคือแข่งเรือว่ายน้ำไม่เป็นเจ้าหน้าที่ทำยังไงอะ
โยนเสื้อชูชีพไปให้เขาคว้าไว้ได้ครับ
แล้วพอคว้าไว้ได้ปั๊บเจ้าหน้าที่ก็รีบนำตัวขึ้นเรือ
พาเข้าฝั่งมาปฐมพยาบาลซึ่งเขาก็ไม่ได้รับอันตรายนะ

คืออันนี้เนี่ยมีเรือไม่ว่าจะเป็นเจสสกีหรือว่าท้องแบน
เหมือนกับสแตนบายรอไว้อยู่แล้วว่าถ้าเกิดเหตุอะไร
พร้อมออกไปช่วยเหลือทันทีเลยนะคะ

แต่ไม่ใช่เหตุการณ์สลดนะคะ